กับกรณีที่ไฮโซสาวเวียดนามนะคะติดโควิดจากงานแฟชั่นมิลานค่ะ
เมื่อวานนี้เราเจอคุณปูปายานะคะซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ไปร่วมงานบ่อยนะคะ
คุณปูบอกว่าจริงแล้วไม่แปลกใจเลยเพราะว่างานนี้คนเยอะมาก
ส่วนตัวเองเนี่ยค่ะงดรับอีเวนต์ต่างประเทศจนถึงปลายปีรอดูสถานการณ์ไปก่อนเลยค่ะ
น่าจะเป็นอีเวนต์สุดท้ายที่ปูรับ เพราะอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ภายใน
แต่ถ้าเป็นอีเวนต์พับลิกก็ไม่อยากรับเป็นชั่วคราว
ไม่เป็นความรู้สึกส่วนตัวเพราะเราก็ต้องให้เกียรติคนอื่นที่ประชาชนคนอื่น
แล้วก็ไม่อยากให้ทำพี่นักข่าวอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงด้วย
พรมแดงต่างประเทศก็ไม่เดินค่ะเพราะรู้สึกว่าสถานการณ์โลกช่วงนี้
ไม่สำคัญเท่าสุขภาพของคนมากกว่า
แล้วก็ตอนนี้ถ้ากลับก็คือ ถ้ากลับจริงก็กลับสหรัฐและกลับยาว
คือไม่กลับสั้นแต่ถ้ากลับนะคะแต่ถ้าไม่กลับก็อยู่นี่ยาว
ช่วงนี้งดไปค่ายผู้ลีภัยจนถึงเกือบปลายปี
สถานการณ์ที่ปูในฐานะคนไทยหรือประชาชน
ค่ะอย่างที่ปูบอกนะคะเราต้องใส่ใจสังคมเนาะ
ส่วนรวมเป็นสำคัญเลยค่ะ ใช่ค่ะ